คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยมี ประสบการณ์ไหมครับ
เรื่องของการโอนเงินโอนในมือถือ
แล้วปรากฏว่าโอนไปผิดบัญชี
เคยมีไหมไม่ว่าคุณจะโอนผิดเองหรือมีเงินโอนเข้ามาแบบผิดบัญชี
เหตุการณ์นี้นะยอดเงินเท่าไหร่รู้ไหม

แล้วคุณผู้ชมคิดว่าจะได้คืนไหมถามแบบนี้ก่อน
อยากรู้เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะ
ฝั่งคนที่โอนตังค์ผิดตกใจ
แล้วฝั่งคนที่ได้รับเงินก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
แต่เรื่องนี้จบลงด้วยรอยยิ้มค่ะนี่อ้าว
มาถึงมาถึงสถานีตำรวจต้องมาสิคุณผู้ชม
เวลามีเรื่องของการโอนเงินผิดและที่สำคัญ
ปลายทางที่โอนเงินไปผิดเป็นตำรวจ อ่าครับ

ดาบตำรวจประกอบสายเชื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจ

มันมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีผมแสนนึง
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณห้าโมงกว่าช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
ก็ไปแจ้งความกับทางรองสารวัตรสอบสวนร้อยเวรสพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
มันไม่สบายใจเลยอะยิ่งช่วงนี้มีข่าวบัญชีม้าอยู่ด้วย
นี่เงินผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาลงบันทึกประจำวันไว้
สื่อมวลชนอยู่ตรงนั้นพอดีเป็นสักขีพยานค่ะ
ปรากฏมีโทรศัพท์เข้ามาโทรศัพท์นั้นน่ะปลายสายคือนางสาวรัชนกวงศะ
อยู่ที่ปฐุมธานีเธอทำงานอยู่ที่โรงงานชิ้นส่วนรถยนต์
แล้วก็บอกว่านี่ค่ะดิฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นเจ้าของเงินที่โอนผิดไปเนี่ย
หนึ่งแสนเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้มันคือยังไงนะ
ตัวคุณรัชนกเองเนี่ยตั้งใจจะโอนเงินหนึ่งหมื่น
แต่จะโอนจากบัญชีตัวเองไปอีกบัญชีหนึ่งของตัวเอง
ปรากฏว่าพอกดโอน โอนผิดบัญชีแล้วก็โอนผิดจำนวนด้วย
ทีนี้ทำไมเงินไม่เห็นเข้าบัญชีฉันเลย
บัญชีปลายทางที่ฉันจะให้โอนมาแต่ทำไมเงินไปเข้าบัญชีอื่นล่ะ
แล้วไม่รู้ด้วยไงตอนนั้นว่าเป็นตำรวจนะคะ
ทีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจออยู่ตอนนี้เขาวีดีโอคอลกันนะ
ให้คุยกันเลยฝั่งตำรวจกับฝั่งคนที่โอนเงินผิด
ดูบัตรประชาชนดูสมุดบัญชีดูหลักฐานการโอนเงิน
โดยด่วนเลยคอลเซ็นเตอร์ค่ะ อ๋อ

เรารู้ไหมว่าเราโอนมาเข้าบัญชีของใคร
เป็นของเราค่ะต้องเป็นของหนูเอง
ไม่ใช่เรารู้ไหมว่าเราโอนผิดมาปลายทางเข้าบัญชีของใครเรารู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักเลยค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเขาเป็น ฮะ รู้ไหมว่าเขา อ๋อรู้ไหมว่าเขาเป็นตำรวจ
ไม่ทราบเลยค่ะ
นี่แหละค่ะทางด้านดาบตำรวจประกอบเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนแรกที่ผมเห็นเงินมันตึ้งเข้ามาในบัญชีผม

แล้วผมเป็นตำรวจถ้าเกิดว่าเป็นการโอนเงินผิดกฎหมายเข้าบัญชีม้า

ทีนี้พอตรวจสอบแล้วเงินนี้ไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย
เจ้าของนี่เขาก็วีดีโอคอลเห็นตัวตนชัดเจน
ก็คืนเงินไปด้วยความสบายใจนะคะ
เจ้าของเงินเขาก็ดีใจแหละบอกว่าโอ้โหนี่ยังโชคดีนะเนี่ย

ได้เงินคืนคุณจัดการแบบแป๊บเดียวนี่ขนาดแบบอยู่คนละจังหวัดกันนะ
สุดท้ายได้เงินคืนภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมฮะบางทีนะคนฟังข่าวนี้บอกเป็นปฏิหารจริงได้เงินคืน
จริงเพราะนี่ไงคุณผู้ชมคอมเมนต์มาคุณผู้ชมบอกว่าก็เคยเหมือนกันค่ะ
เนี่ยโอนผิดไปพันห้าแต่สิ่งที่ได้มาคือได้ใบแจ้งความ
อ้าวไม่ได้เงินโอนคืนกลับมาใช่ไหม

เออนี่แหละไม่ใช่ทุกคนนะที่จะได้เงินคืนง่ายแบบนี้นะคะ